คือเรื่องของคนที่ใช้รถใช้ถนน
แบบที่ตามใจเรามันมีเยอะคุณผู้ชม
การไม่เคารพกฎจราจรมันก็มีเยอะเหมือนกัน
รวมไปถึงการที่คุณเนี่ยมักง่ายไม่เปิดไฟเลี้ยวค่ะ

รถอะไรนี่รถอะไรนี่

เสียงเด็กกรี๊ดดังลั่นรถเลยอะ
เจ้าของรถเนี่ยคือเขาติดกล้องไว้คุณเห็น
ไหมเขาติดกล้องหน้ารถไว้แล้วเขาขับมาทางตรงตามเส้น
ทางแล้วจู่รถที่สวนมา
จะเลี้ยวอะค่ะทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยวคะ
เลี้ยวกระทันหันเลยที่สำคัญไม่เปิดไฟเนี่ย
อันตรายมากมากเลยนะคะคุณครับซึ่งเจ้าของรถที่เขาติดกล้องคันนี้
ที่บันทึกภาพเอาไว้ได้เขาบอกว่าเขามากับลูก
แล้วก็มากับภรรยาด้วยนะคะในภาพเนี่ยสังเกตได้ว่า
เด็กน้อย ร้องกรี๊ดเลยแล้วตัวน้องพุ่งไปข้างหน้า
หัวไปโขกกับกระจกรถอะ โอ้ได้รับบาดเจ็บนะ
แต่ต้องบอกว่าคือจากภาพในกล้องเนี่ยเราเห็นเพียงแค่เงาของน้องอะว่า
แวบเท่านั้นเองนะคะคือคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ย
ให้น้องนั่งคาซีสมาแล้วนะคะ
แต่ว่าด้วยความที่เดินทางไกลนั่งรถหลายชั่วโมง
คือเด็กอะค่ะธรรมดาของเขาก็คือเขาจะต้องแบบปีนป่ายใช่ไหม
เขาก็จะมีแบบอยู่ไม่สุขบ้างอะไรแบบนี้
จังหวะนั้นดันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมาพอดิบพอดีเลย
เอาเป็นว่าฝากนะคะฝากเรื่องของความปลอดภัยแล้วกัน
เรื่องของการเคารพกฎจราจรแล้วกัน
เพราะความมักง่ายหรือความไม่ใส่ใจของคุณ
มันอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นได้แบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมเพราะในรถเนี่ยมีทั้งผู้หญิงมีทั้งเด็กด้วยนะคะ
แล้วที่เรามาย้ำเตือนกันเป็นประจำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ
เหตุที่เล่าสู่กันฟังก็เพราะห่วงกันนะคะ